ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของแก่นำกปปสนะคะ
คนนี้เอ่ยชื่อไปเนี่ยถ้าพูดถึงแก่นำกปปศ.
นี่เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญเลยนะคะ
ก็คือนายสมเกียจพงภัยบูลเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
หลังจากที่มีอาการโคม่าจากเส้นเลือดใหญ่ก้านสมองแตก
รักษาตัวมาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมเกียจพงภัยบูล
แก่นำกปปสและอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ
นครราชศรีมาเสียชีวิตลงแล้ว
หลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยเส้นเลือดใหญ่

เกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงภายในบ้านพัก
ที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตั้งแต่คืนวันที่สิบห้าตุลาคมค่ะ
นางวัลภาพันรยารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ต่อมาขอย้ายผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมา
ระบุว่าเส้นเลือดใหญ่บริเวณก้านสมองแตก
ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวแต่ยังคงมีสัญญาณชีพจร
ให้ยากระตุ้นความดันและใช้เครื่องช่วยหายใจ
นอนรักษาตัวยี่สิบวัน
ภายหลังญาติได้ย้ายผู้ป่วยกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดนายสมเกียจเสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการสงบ
หลังจากที่เข้ารับการรักษามาประมาณหนึ่งเดือน
ประวัติของนายสมเกียจเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพัน
สิริอายุรวมเจ็ดสิบเอ็ดปี

เคยรับราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
อดีตสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ปี สองพันห้า

แก่นำกปปสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้า
และถูกดำเนินคดีจากการเป็นแก่นำพันธมิตรและแก่นำกปปศ.

และยังมีคดีความในชั้นศาลอีกหลายคดีค่ะ
ล่าสุดนายสมเกียรติเป็นที่ปรึกษาสมาพันธ์ครูอีสานในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
และร่วมเป็นแกนนำต่อต้านการเอารัดเอาเปรียบของนายทุนใหญ่ค้าปลีกที่ส่งผลให้โชห่วยล่มสลาย

อุทิศร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะเป็นสิทธิ์เก่าค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งค่ะ